เป็นข่าวที่แบบว่าดังไปทั่วโลกจริง สื่อต่างชาติชาวออสเตรเลีย ดังขนาด เนอะ
เขาบอกว่าเขาใช้เวลาล่ามาเนี่ยเกือบสิบปีแล้วนะ

จากจระเข้แต่จระเข้เนี่ยหนักถึงหกร้อยกิโล จระเข้ โอ้โห
คุณตกใจแบบตอแหลดีเนอะ

อุ้ย ไม่ได้ตำรวจเขาเร่งเพ่งเล็งอยู่
นี่คุณคิดดูเองแล้วกัน ว่าตัวนี้เขาใช้เวลาในการจับเนี่ยเกือบสิบปี
ทางการออสเตรเลียเขาสามารถจับจระเข้ยักษ์ได้แล้วนะฮะที่รัฐนอร์เทิร์นเทอริทอรีนะฮะ

ทางภาคเหนือของออสเตรเลียเนี่ย
ผู้คนพบเห็นมันครั้งแรกในปี สองพันห้า

คาดว่าจราเข้ตัวนี้อายุของเขาเนี่ยน่าจะสักแซยิตนะหกสิบปี
นับเป็นจราเข้น้ำเข็มขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจับมา
จับมาทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เหตุผลที่ต้องตามล่ามัน
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่
เนื่องจากแม่น้ำแคทอรีนเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของรัฐ
ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะพากันมาว่ายน้ำพายเรือในในช่วงเวลาพักผ่อน

เพราะจราเข้สำหรับเขาเนี่ยคืออาหารอยู่แล้ว

ออสเตรเลียระดับหนึ่งเลย
แหละฮะแต่สำหรับ จระเข้ เขาบอกเหมือนเนื้อไก่นะ
เคยกินแล้วเหมือนเนื้อไข่ไปกินที่ชนบุรีสิได้อยู่

เออที่ไอ้ฟาร์มเสือศรีราชาอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าในขณะเดียวกัน
จราเข้เนี่ยวันนี้มันเป็นอาหารอันโอชะ

เพราะเขาเชื่อว่ามันบำรุงอะไรหลายอย่าง
แต่สำหรับจราเข้ขนาดใหญ่ขนาดนี้

แต่ตัวนี้รู้สึกจะยาวประมาณแค่สี่เมตรกว่า

เมื่อประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเลยประมาณนี้

มีคนส่งมาบอกว่าสูตรคุณพระดำสวยมาก บอกเหมือนสมัยคุณต้อมเรนโบว์ใส่ อุ้ยอีบ้า ผมมันคือ อะไรคือต้อมเลย
ไปดูการประกวดนางงามนะคะตอนนี้เนี่ยก็กำลังแบบว่า
ซึ่งก่อนหน้านี้เขามีการประกวดชุดประจำจังหวัดกัน
ก็มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดกันเลยทีเดียว

แล้วในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็สร้างชุดแบบว่าประจำจังหวัดกันแบบว่า
คือธีมให้มันอยู่ในแบบว่าเรื่องราวของในจังหวัดนั้น
อย่างเช่นจังหวัดนี้มีเกี่ยวกับเรื่องชามสังคโลก
หรืออะไรอย่างนี้นางก็จะทำให้มันเป็นธีมอยู่ในนั้น
ว่าเป็นจังหวัดนั้นมีอะไรที่มันเด่นชัด

ไดโนเสาร์เนี่ยเด่นชัดมากเลยนะคะ
ขอเชิญไปชมเลยนะคะจังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นคือเมืองไดโนเสาร์

เป็นชุดไดโนเสาร์ในอำเภอภูเวียงนะคะ

ความสำคัญแก่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์

ของสิ่งดีมา

ดูสิแล้วเดินเหมือนด้วยนะ

นางเดินเองแต่ขาสองข้างนั้นเป็นของปลอม
เข้าใจเปล่าที่มาขี่อยู่นั่นนางก็เดินเอง
พอมาสุดปั๊บนางชักดับนี่

เป็นตำนานนี่ฉันเรียนถามคำหนึ่งได้ป่ะ

เป็นเครื่องถมค่ะเมืองนคร

แล้วก็เครื่องถม เนี่ยเขาเอา ต้มยำ กุ้ง ใส่เข้าไปเดี๋ยวดูตอนมาถึงตรงนี้ นำ มาผสมผสานลงบนตัวชุด
มีบีบมะนาว และมีการชิมด้วยนะคะ โอ้โห
เอากระบวยมาตักซุปชิม เออเออเออเอ อมีชุดอะไรอีกอะพี่ ชอบใจชอบใจ มีค่ะ
มาจังหวัดนี้มั้งไหม นครพนม ทางไหน ขอดู นครพนม
เธอไม่น่าจะคิดใช่ไหมว่าจะเป็นแบบว่าอะไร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

คุณไม่รู้เหรอคะว่าท้องนา อ๋อมีนกนกว่านก

กระเทยแต่ละจังหวัดเก่งนะเธอ
ดีไหมนี่มีนกบินไปในทุ่ง

อะไรนะ หุ่นไล่ กา หุ่นไล่ ฟาง หุ่นไล่กา

มีเกี่ยวด้วยมีเกี่ยวข้าวเออเกี่ยวมาแล้ว

เอาเอาอีกสักหนึ่งจังหวัดไหม เอาสงขลาสงขลาคุณคิดว่าสงขลาน่าจะเป็นอะไร สักสองสามเลย

มี ชีวิตไม่ใช่นางเงือกปะการัง
ทำไมสงขลามีนางเงือก
ก็แบบว่าโลโก้ของของจังหวัดไงจังหวัดสงขลานางเงือก ยกยังไงอะแองจี้
สมิลางเอ้ยนะแหลมสมิลาไงจ๊ะคุณเป็นนางเงือกเป็นตำนานนะคะว่านางเงือกแล้วนั่งดิ
นี่พอ นางเดินมาเสร็จ หันหลังปั๊บ นางออกมานางมี หางเป็น ของตัว เองจึงได้นำ สัญลักษณ์อันโดดเด่นนี้ของ เมือง มา และเป็นชุด เพื่อเป็นก
แล้วนาง ก็มา นั่ง เรียบร้อย แล้วก็ใส่ หาง ใส่หาง เสร็จสะบัด ผมขึ้นมา หนึ่งเชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้มาเที่ยวเมือง สงขลา โดย ผ่านพจน์นางเงือกท
และนางก็หยิบหวีแล้วก็กระจกมาหวี
นางจะต้องเตรียมพ็อปเองมาเลย
มีหมดทุกอย่างไปดูตากมันไหม

จังหวัดตากเนี่ยนะคะก็น้ำตกลอซูทีลอซู

นี่คือน้ำตกค่ะคุณ
ใช่เป็นธรรมชาติหนึ่งในหกของน้ำตกที่สวยที่สุดในโลก
อ้าวสวยจริงนะยะ
อะไรนะที่ เป็น เงิน น่ะ เครื่องเงินน่ะ เธอ สุรินทร์สุรินทร์ขอดูนางงามสุรินทร์หน่อยได้ไหม มิสมิสแกรนด์สุรินทร์ นางสวยมากเลยนะ สายน้ำ ที่ไหลลงมา ตามชั้น ผาหินจน เกิดเป็นสาย ชลธารที่สวยงามอืม ไม่

ไม่ใช่ ดูดูดูกระเทยอีรุธไม่เคยออกทีวีไม่เคยมีคนทำทีวีเหรอครับ

ฉันอยากให้ดูอันที่เป็นแบบว่าคนที่เขาสวยๆที่เขาใส่ชุดเครื่องเงินน่ะ

หน้าสวยมากก็เจ็ดสิบเจ็ดน่ะ
แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้อลังขนาดนี้นะ

ยังยังไม่ประกาศ ยังไม่ประกาศ นี่ไงนี่ไง
นี่นี่ เอามาดูนี่ เครื่องเงินเป็นเครื่องเงิน และดูหน้า ชุดอะไรแองจี้โชว์ใส่กล้องเลยแองจี้ เป็นชุดอะไรเธออธิบายสิแองจี้

ก็ไม่คือหมายว่าที่จังหวัดนี้
เขาแบบเครื่องเงินเป็นแบบว่าเชิดชูมากชัดเจนใช่ไหม
เขาก็ทำมาแล้วเธอดูหน้านางสิเปิดเปิดหน้าให้นางเปิดหน้าให้ดูหน่อยได้เปล่านี่ดู

แต่ดูนายงามเป็นไหม ผู้ชาย ไดโนเสาร์ ฉันชอบอะไรรู้ป่ะฉันชอบ ผมชอบผมชอบเมื่อกี้ไอ้ไอ้ อะไรนะ ไดโนเสาร์อะ
ถูกต้องนะครับก็เรียกว่าต้องชวนแฟนข่าวใส่ไข่ไปเที่ยวงานนี้กันเลย
นะครับกับเจ้าภาพงานนี้นะฮะก็คือ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ยกขบวนผู้ประกอบการทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ย
มาออกร้านร่วมกันนะฮะกว่า สี่ร้อย บูธนะฮะ
ไปงานนี้นี่เรียกว่าช็อปเพลินแน่นอนนะครับ
เพราะว่ามีของกินของใช้ให้เลือกเยอะแยะมากมายจริงนะครับ
ทั้งข้าวผักผลไม้
ส่วนคนที่มองหาผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติผู้ดูแลผิวหน้าผม
นะครับก็ จัดให้แบบจุดใจเลย
มีให้เลือกทั้งผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเส้นผมก็มี
ผิวหน้าก็มีเครื่องสำอาง
ผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็กก็มี
ภาชนะแล้วก็บรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติ
รวมถึงเสื้อผ้าที่ย้อมสีธรรมชาตินี่ก็มีเหมือนกัน
ส่วนธุรกิจบริการนะฮะร้านอาหาร
ก็จะยกมาในงานนี้เช่นกันเช่น
มีการสาธิตเมนูเพื่อสุขภาพด้วย

หรือต้องการคำปรึกษาก็มีบริการ
คลินิกให้คำปรึกษาแถมยังมีกิจกรรมเวิร์คชอปให้ด้วย
พูดคุยกับเชฟชื่อดังอีกทั้งมีการสัมมนา
วิชาการจากกูรูชั้นนำนะฮะสายตรงแวดวงเกษตรอินทรีย์
และกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายฮะ
งานนี้ต้องไม่พลาดนะคะชิมชมช็อปนะกันในระหว่าง
วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ค่ะ
ตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สองทุ่มนะคะที่ฮอลล์สามถึงสี่
เข้าไปกดไลค์นะคะติดตามข่าวสารได้ใน เฟซบุ๊ก
หรือว่าโทรสายด่วนกันเลยทีเดียวนะคะ

คนเขาบอกว่าทำไมไม่พูดถึงเรื่องการท้อง

ลงแต่ขายของทุกวันในไอจีว่ะ

เออเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันฮะ